ของคนดวงดีที่ผูกพันกับเต่า

บอกว่างวดก่อนฝันเห็นเต่า

เชื่อไหมสองสาวสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
เต่ามาหาถึงบ้านล่าสุดเป็นงี้แล้วครับ

ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเต่ามาจ้า
ไอ้เต่าที่มาเนี่ยเขารู้เลยว่าเป็นเต่าเพศผู้
ฮะ ดูไงอะ จริง ก็เขาบอกเป็นเต่าฮาร์ฟ
อะไรเต่าฮับเต่าหับเต่า
คุณนิ่งทำไมน้องใบตองคุณนิ่งทำไม
ดีนะไม่เป็นเต่าค่ะ ไม่มีอะ
เอาเหรอไม่รู้เหรอ เอาเอาเอาเต่าหับเต่าหับ เอาดี
ไม่ใช่เต่าฮับนะครับอย่าเพิ่งเซ็งกับมุกของผมแล้วกัน

ไปต่อกับเรื่องนี้ไปเจอกับคุณทิพรดานามประเสริฐอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ผู้สื่อข่าวพาเหล่าบรรดาผู้มีความเชื่อไปดูเต่าตัวนี้หน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้ท้องของมันซิกแพคมันเต็มไปด้วยแป้งแล้ว
เพราะคุณทิพรดาบอกโบกแป้งไปก่อน

คือเธอบอกอย่างนี้ว่าเต่าตัวนี้อยู่มันมาเดินมาที่บ้านของเธอ
ตกใจเหมือนกันตอนแรกคิดว่าก้อนหินเห็นมันดำ

แล้วถามหน่อยสิเรื่องราวความผูกพันระหว่าง
คุณทิพรดากะเต่ามันมียังไง
คุณทิพรดากวักมือเรียกนักข่าวบอกมามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
งวดที่ผ่านมาเธอเพิ่งจะโชคดี
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
ก่อนจะถูกเธอบอกว่าเธอฝันเธอฝันเห็นเต่า
โอ้โหแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาก็เลยถูกรางวัล

และมางวดนี้กลายเป็นว่าเต่าตัวนี้

เฮ้ยครั้งนี้เจอเต่าตัวจริงตัวเป็นเลย
งั้นหมายความว่างวดนี้จะถูกยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
เอ้ย ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำยังไงล่ะเมื่อเจอเต่าแบบนี้เธอบอกแป้งต้องมีโบกไป
กเต่าเลย โบกเลยฮะไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณ
หน้าท้องของมันซิกแพคของมันหรือบริเวณที่กระดองของมัน
อัดมันไปให้เต็มเหนียวเธอบอกถ้าสามารถฉีด
ฉีดพวกน้ำหอม ไม่ต้อง
อัดเข้าไปได้จะทำแล้วนะ ไม่ต้องมันคนละ
เต่าค่ะนั่นเต่าอย่าไปทำน้อง
เอางี้ละกันเป็นความเชื่อแล้วเราก็ฝากเตือนหลายครั้ง
เชื่ออะไรเราไม่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่อย่าไปทำเลย
แป้งพวกนี้หรือน้ำหอมอะไรต่างอย่าไปโรยที่บนตัวของเต่า
ของเต่าเลยนะเต่าและสัตว์อื่นและสัตว์อื่นนะ
ไม่งั้นมันเหมือนกับเป็นการทำร้ายมันทางอ้อมเหมือนกันนะ
เพราะจริงมันก็ไม่ได้เหมาะกับอะไรพวกนี้
ส่วนจะมีโชคมีลาบหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่จะคิดแล้วกันครับ
ถาม เต่าตรงด้านไหนที่เรียกว่าด้านหลัง ว่า
ก็ดูหางดูหัวมัน ใช่ไหมหัวมาด้านนี้
ด้านหลังก็ต้องเป็นหางก็ต้องเด้งด้านหลัง

ด้านหน้าด้านหน้า

แล้วนี่คือท้อง อันนี้หลังเหรอ โอเคจบ ใช่ท้อง อันนี้หลัง

เพราะคุณบอกว่าเอาทาทั้งด้านหน้าด้านหลังก็เลยงงว่าอันไหนหน้าไหนหลังแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก